กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพผ่านไปยังสมาชิกรัฐสภา
ผมนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
ขอขอบคุณทุกความเห็นที่ให้ความแนะนำ
ที่สมาชิกวุฒิสภาสมาชิกผู้แทนราษฎรได้มอบให้กับรัฐบาลในวันนี้
ในการดำเนินนโยบายรัฐบาลจะยึดโยงกับประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง
และประชาชนของรัฐบาลนี้
ครอบคลุมคนทุกกลุ่มคนทั้งคนเมืองคนต่างจังหวัด

ในเรื่องนโยบายของการปรับแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ว่าเราจะไม่แก้ไขหมวดหนึ่งและหมวดสอง
ว่าด้วยเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์
ซึ่งจะดำรงไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
เรื่องการพักหนี้ ของเกษตรกร
ท่านทราบไหมครับว่า เก้า ปีที่ผ่านมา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

การกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ เพราะฉะนั้นระยะเวลาในการใช้เงินจำนวนนี้
เป็นมีเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญอย่างมาก
มีบางคนบอกว่า อยากให้ยกเลิกการ ใช้รัศมี สี่ กิโลเมตร
ผมเรียนอย่างนี้ครับ เศรษฐกิจภูมิภาคต้องการการกระตุ้น
ถ้าเกิดคนที่มี ถิ่นฐานอยู่ที่จังหวัดใดก็ควรกลับไปใช้ที่นั่น
มีเวลาหกเดือนครับ กลับไปเยี่ยมญาติพี่น้อง
ทำให้สถาบันครอบครัวแข็งแกร่งขึ้นก็ดีนะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องสี่ตารางกิโลเมตรตามบัตรประชาชน
ก็ขอคงไว้ยกเว้นแต่ว่าบางจังหวัดหรือบางเขตอาจจะต้องมีการขยาย
อย่างที่ผมเรียนไปในเบื้องต้นว่าอาจจะขอดูอีกทีหนึ่ง เราจะผลักดันให้มีการท่องเที่ยวมากขึ้น ซึ่งจะเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างรวดเร็ว ท่านคงได้อ่านแล้วว่าทาง
รัฐบาลเราก็มีแผนที่จะ ทำอะไรหลายอย่างนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ยกเว้นการขอวีซ่าเข้ามาของบางประเทศ

การท่องเที่ยวจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น
เพื่อนำเงินเข้ามาในประเทศ ทำให้ภาคท่องเที่ยวของเราเติบโตอีกครั้ง
ตั้งเป้าสร้างเงินรายได้ประมาณ สาม ล้านล้านบาทต่อปี
มีคำถามมาเยอะครับสำหรับค่าแรงขั้นต่ำ
ก็สมควรได้รับการปรับโดยเร็วที่สุด และเราตั้งเป้าหมายว่า
เราจะทำให้เศรษฐกิจโตเฉลี่ยปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอด สี่ ปี
ซึ่งจะทำให้ค่าแรงขึ้นไปได้ถึง หกร้อย บาทต่อวัน ปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน
ค่าพลังงาน เป็นเรื่องที่พี่น้องให้ความสำคัญอย่างยิ่งครับ
เป็นเรื่องที่เราตระหนักดีว่า เรื่องการลดค่าใช้จ่ายของพลังงานเป็นเรื่องสำคัญ
เราก็มั่นใจว่าเราสามารถทำให้ค่าพลังงานต่ำลงอย่างมีนัยยะได้
เดี๋ยวท่านรัฐมนตรีจะมาช่วยกันตอบในส่วนนี้ มีคำถามมาเกี่ยวกับเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ยังคงมีอยู่ครับ
เรื่องทรัพยากรธรรมชาติ เช่นที่ดินต่างๆ
ที่จะต้องจัดสรรเพื่อให้ประชาชนสามารถไปสร้างประโยชน์ทำมาหากินได้
ซึ่งจะต้องดูทั้งที่ดินสปก.หรือที่ดินของหน่วยงานราชการอื่นๆ
ผ่านรูปแบบที่เหมาะสม ทำให้พี่น้องมีที่ดินทำกินอย่างมีศักดิ์ศรี
ท่านสมาชิกทรงเกียรติได้กรุณา ยกประเด็น หนึ่งขึ้นมา
ซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องน้ำใน อี อี ซี
เป็นหน้าที่ของรัฐบาลอยู่แล้วครับ ที่จะต้องดูแลอย่างเหมาะสมทุกมิติ
การบริหารจัดการเรื่องน้ำ ให้มีความเหมาะสม ระหว่างภาคเกษตร
ซึ่งความสมดุลของระบบนิเวศ
แน่นอนครับ อีกห้าเดือนก็จะเป็นเข้าสู่ช่วงวิกฤต
อีกแล้วในที่จังหวัดภาคเหนือ เราจะเริ่มทำโดยเร็วครับ
เพื่อให้เกิดผลได้ภายในต้นปี ดำเนินการส่วนที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนแยะ
แล้วเรื่องอื่นก็ค่อยๆพัฒนากันไปตามขีดจำกัดของงบประมาณที่สามารถทำได้
ขอเน้นย้ำอีกทีครับมีคำถามมากมายเกี่ยวกับเรื่องทุจริต
รัฐบาลให้ความสำคัญกับความโปร่งใส เราจะเอาระบบดิจิทัลมาใช้ให้มากขึ้น
เพื่อลดการทุจริตประพฤติมิชอบ
เดี๋ยวรัฐมนตรีจะมาตอบคำถามเพิ่มเติมในบางประเด็นที่ยังไม่ได้ตอบ
ผมฝากไว้แล้วกันครับขอบคุณครับท่านประธานครับ